นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่จะเอามาเตือนเหมือนกันนะคะ
เป็นนุ่มวัยสามสิบแปดปีขี่รถมอเตอร์ไซค์เสียหลักแล้วมันไปพุ่งชนอะไรบ้าง
เครื่องปั่นไฟ ของตรงที่เขาก่อสร้าง โอ้โห
แล้วก็ยังไปชนป้ายเขตก่อสร้างแล้วชนอย่างแรงด้วยนะคะ
ตัวเนี่ยคนขี่มอเตอร์ไซค์ บาดเจ็บสาหัสละ ค่ะ ชนเข้านี่ เลยนะครับ เครื่อง เครื่องจ
จุดเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ไปถึงไปเจอกับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีน้ำเงินนะคะ
เขามีการวางท่อกันอยู่นะล้อหน้ารถเนี่ยบิดเบี้ยวเลย
ร้อย สีน้ำเงินดำ คอ โคนหน้าก็แตกเสียหายถ้ารถเป็นขนาดนี้เนี่ย
โอ้โหคนขี่คนขี่ไปเห็นเลยนอนหายใจรวยรินอยู่นะคะ
กู้ภัยเร่งเลยนะคะนำตัวส่งโรงพยาบาลทราบชื่อต่อมาว่า
ชื่อนายสนทยาคำศรีศุกร์อายุสามสิบแปดปี
เป็นคนขี่รถมานี่แหละแล้วยังไปพบร่องรอยการครูดไปกับพื้นถนน
แล้วมันครูดไปจนถึงเครื่องปั่นไฟสีแดง
เสียหลักพุ่นไปชนกับป้ายแจ้งเตือนงานก่อสร้าง

เพราะอะไรผมรอไงรอเวลาทำงานวางท่อ
แล้วจู่เฮ้ยมอไซค์มาไงไม่รู้
มาชนกับเครื่องปั่นไฟและป้ายของงานก่อสร้าง
เขาไม่รู้เหมือนกันนะว่ามาแรงขนาดไหนแต่โอ้โหตอนชนมาแรงมาก

ตรงจุดก่อสร้างมีการวางกลวย
มีสัญญาณไฟกระพริบเอาไว้อยู่แล้วด้วย
โชคดีนะคะคนงานเนี่ยบอกว่ายังไม่ได้เริ่มงานกัน
ถ้ามีคนงานมาเริ่มงานอยู่ตรงนั้นแล้ว
ลองคิดภาพไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุมีคนเจ็บสักเท่าไหร่นะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยประสานตำรวจสพปลวกแดงระยองไปตรวจสอบนะคะ
เดี๋ยวจะต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนของ กฎหมายเละเลยครับนี่
รอคนเจ็บอาการดีขึ้นก็สอบ ปากคำ นะคะส่วนข้อนี้เลยนะครั